ข้าพเจ้านายนาทีสถิตพงศ์สถาพรขอสาบานนะตรงนี้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องการตายใดๆทั้งสิ้นของน้องเบล นะครับแล้วก็ไม่ได้เคยลวนลามหรือทำอนาจารของนางน้องเดียแต่อย่างใดถ้าเกิดว่าผิดคำสาบานตรงนี้เต็มใดขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไป
สาบานว่าข้าพเจ้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับน้องเบลอะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่ได้มีการมอมเหล้าไม่อะไรเลย
ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าตายถ้าสมมุติข้าโกหกหรือพูดเท็จ
ครับผม